ขึ้นด้วยค่ะ ท่านประธานที่ครับที่เคารพดิฉันวันวิภา
ไม้สนสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรแบบบัญชีรายชื่อนะคะ
พรรคก้าวไกลสัดส่วนปีกแรงงานในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะคะ
ขอสไลด์ด้วยค่ะห้องโสด อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า
ตั้งแต่เกิดโรคระบาดนี้ทำให้คนหลายคนตกงานนะคะ
ไม่มีงานทำเดือดร้อนกันอย่างทั่วหน้าทุกฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือลูกจ้างที่กำลังทยอยหมดเรี่ยวแรงที่จะ
ไปต่ออยู่ในขณะนี้เราลองมาดูกันค่ะว่ากระทรวงแรงงานเนี่ย
จัดงบประมาณให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่แรงงานกำลังย่ำแย่อยู่ณตอนนี้
อย่างไรนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ เริ่มจากสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานนะคะ
ที่โดนปรับลดไปแล้วเพียงแค่สิบสามล้านบาทแต่สิ่งที่สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน
มองว่าจำเป็นคืออะไรท่านประธานทราบไหมคะ แม้งบที่ซื้อรถของท่านรัฐมนตรี
และเลขานุการรัฐมนตรีจะถูกตัดไปแล้วแต่สิ่งที่ยังจำเป็นและไม่ยอมตัด
ก็คืองบค่าเช่ารถของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน
และผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีอีก หนึ่งจุดสาม ล้านบาทกลับไม่ถูกตัดนะคะ
แถมยังตั้งงบเช่าผูกพันถึงสี่ปีนะคะ ปีละล้านสามนี่สี่ปีก็ปาไปห้าล้านสามกว่าแล้วนะคะท่านประธาน
และอีกอย่างสภาชุดนี้นะคะเข้าสู่ปีที่สามแล้ว
จะยุบสภาก่อนครบเทอมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะ นี่ท่านยังมั่นใจจะตั้งงบข้ามสมัยกันเลยเหรอคะ
แล้วถ้าครั้งหน้าไม่มีรัฐมนตรีช่วยแรงงานจะทำยังไงคะเราก็ต้องเสียค่าเช่าไปเฉยๆจนครบสี่ปีใช่ไหมคะท่านประธาน
มันเป็นเหตุที่สมควรแล้วเหรอคะที่จะ ยังคงงบตัวนี้ไว้นะคะ
เท่านั้นไม่พอค่ะ ยังมีงบค่ารับรองและงบพิธีการอีกเกือบ ห้าล้านบาทนะคะ
ที่มีไว้เพื่อรับรองผู้ที่มาเยี่ยมคารวะผู้บริหาร ซึ่งก็คือรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนั่นเองค่ะ
หรือผู้มาเยี่ยมสำนักงานแรงงานจังหวัดนั่นเอง ซึ่งดิฉันยังมองว่ายังสามารถตัดออกได้อีกนะคะ
เพราะว่าในสถานการณ์ขนาดนี้ ใครจะมาเยี่ยมรัฐมนตรีนะคะ
นอกจากพี่น้องแรงงานที่เดือดร้อน แค่พวกท่านลบรับรองพบปะแรงงานที่เดือดร้อนที่เขามาเยี่ยม
มาเขียนคำร้องเนี่ยมาขอความช่วยเหลือท่านเนี่ย
ถึงกระทรวงแรงงานถึงสำนักงานแรงงานจังหวัดเนี่ย
ท่านก็ดูแลให้ทั่วถึงก่อนเถอะค่ะ เพราะเขามาแบบไม่ต้องมีพิธีการ
ไม่ต้องมีงบมีค่ารับรองกันด้วยซ้ำนะคะยังหาตัวท่านไม่เจอเลย
ขณะที่ฉันตามไปตัดงบสองตัวนี้ถึงห้องอนุงบนะคะ
ก็ยังเลือกที่จะไม่ตัดออก สรุปทั้งรถประจำตำแหน่ง
งบค่ารับรองจำเป็นต่อกระทรวงแรงงานมากในเวลาขณะแบบนี้
ใช่หรือไม่คะ งบรถประจำตำแหน่งท่านเลือกเก็บไว้
งบรับรองงบพิธีการท่านก็เลือกที่จะเก็บไว้
แต่งบที่สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานเลือกที่จะปรับลด
คืออะไรทราบไหมคะ งบที่เลือกปรับลดก็คืองบโครงการแก้ปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ
ที่ปรับลดลงไปเจ็ดล้านของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานอีก
ตัดค่าใช้จ่ายหลักสูตรยกระดับฝีมือช่างเชื่อมอีกสามล้านบาท
สรุปท่านจัดลำดับความสำคัญกันอย่างไรคะ
งบที่ควรตัดกลับไม่ถูกตัด
แต่งบที่จำเป็นเป็นประโยชน์ต่อแรงงาน กลับถูกตัดซะงั้น
ส่วนงบผู้บริหารข้าราชการก็ต้องมาก่อนอาชีพของแรงงานหรือเปล่าคะ
ถ้าจะลำดับความสำคัญกันแบบนี้

เรามาดูที่กรมจัดหางานถึงแม้จะโดนปรับลดลงไปแล้วแปดล้านบาทนะคะ
แต่มีงบอะไรที่ไม่จำเป็นยังคงอยู่บ้าง
ที่ท่านประธานเห็นในสไลด์นี่คือสำนักงานใหม่ของกรมจัดหางานสระบุรีค่ะ
ที่อยู่ท่ามกลางสำนักงานอื่นๆรายล้อมไปด้วยแม่น้ำนะคะ
กับตั้งงบสร้างประตูและรั้วถึงสิบหกล้านบาท
นี่ไม่โดนตัดเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ
ดิฉันก็ไม่เข้าใจค่ะว่าสภาพแวดล้อมที่ดูมิดชิด
อย่างที่เราเห็นกันในภาพเนี่ยมีความจำเป็นอะไรถึงต้องก่อสร้างตอนนี้เวลานี้
และตั้งเป็นงบในปีถัดไปนี้นะคะ
และยิ่งสถานการณ์แบบนี้ด้วยแล้วเนี่ยไม่ควรถูกเป็นงบลงทุนด้วยซ้ำ
แล้วเหตุผลที่กรมอ้างในเอกสารของอนุกรรมาธิการก่อสร้างคืออะไรท่านทราบไหมคะ
อ้างว่า เนื่องจากปัจจุบันอาคารอเนกประสงค์ของสำนักงานนั้นล้อมรั้วด้วยลวดหนาม
และบริเวณด้านหลังอาคารเป็นป่าเป็นลำคลองเพื่อความปลอดภัยของสถานที่และทรัพย์สินทางราชการ
ให้มีความเป็นระเบียบระเบียบเรียบร้อยสวยงามมีมาตรฐาน
จำเป็นต้องก่อสร้างรั้วคอนกรีตด้านหน้าด้านข้างด้านหลังและสร้างกำแพงกันดิน
ก่อสร้างลานจอดรถเพื่อให้ผู้ที่มาใช้ความพร้อมให้บริการประชาชน
หากดูจากภาพที่เห็นในของสำนักงานนี้ก็เห็นว่าตัวอาคารมีความพร้อมที่จะให้บริการประชาชนและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามอยู่แล้ว
อีกทั้งการรักษาความปลอดภัยก็จ้างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสิคะ เพิ่มอาชีพสร้างรายได้ให้แรงงานเพิ่มขึ้นด้วย
อาคารนี้มีทรัพย์สินมีค่าอะไรฝังเพชรอยู่ในนั้นหรือเปล่าคะถึงต้องสร้างรั้วคอนกรีตขั้นรอบกลางแม่น้ำขนาดนี้
แหมถ้าท่านละเอียดละออเอาใจใส่แรงงานให้เท่ากับสำนักงานใหม่ของท่านเนี่ยก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะคะ
สไลด์ถัดไปค่ะ กรมนี้จะไม่พูดถึงเห็นทีจะไม่ได้ค่ะท่านประธาน นั่นก็คือกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
แม้จะโดนปรับลดไปแล้ว แปด ล้านบาทนะคะ โครงการอบรมเพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานรวมๆแล้ว สามร้อย กว่าล้านบาทเนี่ย
มีกลุ่มเป้าหมายรวมๆกัน เก้าหมื่นหกพัน นะคะหรือใช้งบประมาณ สามพัน ต่อคนนะคะ
พอเข้าไปดูเนื้อนายจริงๆเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับวิทยากรไปแล้วนะคะ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า ล้านบาท
คำถามก็คือข้าราชการพนักงานราชการและลูกจ้างประจำของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่มีอัตรากำลังทั้งหมดอยู่ตอนนี้
สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง อัตราเนี่ย ทำอะไรอยู่คะ
ได้มีส่วนร่วมในการฝึกฝีมือแรงงานมากน้อยแค่ไหนถึงต้องจ้างวิทยากรมากขนาดนี้
แล้วพอเข้าไปดูในโครงการอบรมออนไลน์นะคะซึ่งก็เป็นโครงการที่รัฐบาลเนี่ย
นำมาใช้ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนไปอบรมช่วงโควิดผ่านเพจไทยคู่ฟ้านะคะ ก็ไม่เห็นมีการปรับแก้ให้ทันยุคทันสมัย
ยังสู้ของมหาวิทยาลัยหรือเอกชนไม่ได้เลยค่ะ
ดิฉันลองเข้าไปดูนะคะเห็นมียอดวิวรวมกันเนี่ย
ทั้ง สิบเอ็ด อาชีพรวมกันเนี่ยประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะคะ กว่าวิว
คนยังดูเป็นล้านเลย จะเยอะกว่าของทั้งกรมที่มีออนไลน์ทั้งหมดเสียอีก
ยิ่งโครงการอบรมแรงงานต่างจังหวัดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ล้าหลังกว่านี้อีกเยอะ
สุดท้ายแล้วเราจะให้เงินอุดหนุนให้กับประชาชนเนี่ย
ไปอบรมกับมหาวิทยาลัยวิทยาลัยอาชีพและองค์กรเอกชน
ที่เป็นประโยชน์ต่อโรงงานไม่ดีกว่าหรอคะและตอบโจทย์กับสถานการณ์ปัจจุบันมากกว่าหรือไม่
หน่วยงานที่มีอยู่ทุกจังหวัดเทอะทะอุ้ยอ้ายและเยอะจนเกินไป
ทั้งๆที่สภาพแวดล้อมแต่ละอาชีพในจังหวัดก็ต่างกัน
ดิฉันจึงยืนยันค่ะที่จะขอสงวนให้กระทรวงแรงงาน
ปรับลดลงเหลือเพียง สี่หมื่นสามพัน ล้านเศษหรือราวๆ สองพัน ล้านบาท
ซึ่งก็คือห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองและถ้าเป็นไปได้นะคะ
ดิฉันอยากจะเสนอให้ยุบหน่วยงานนี้ไปเลยด้วยซ้ำค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน